ความคืบหน้ากรณีพยานของคดีบอสอยู่วิทยา
ก็คือนายจารุชาติมาสทองที่เสียชีวิตเมื่อวันที่สาม
ที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งที่เชียงใหม่
คือทางญาติก็มีการนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วเมื่อวานนี้พ่อแม่ก็ตั้งใจจะชาปนกิจ
รองผู้การจังหวัดมาถึงที่บ้านที่เชียงราย
แล้วก็เจรจาจะขออายัดศพ
อันนี้เป็นไปตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี

ไงคะว่าไปกู้หนี้ยืมสินมาตั้งสองแสนบาทมาจัดงานศพ

จนกระทั่งผู้การจังหวัดเนี่ยบินด่วนมาถึงเลยนะมา
เจรจามาพูดคุยกันสุดท้าย
ยอมให้อายัดศพลูกชายนะคะ
ผู้การจังหวัดที่ว่าคือผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะ
เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
ตอนแรกญาติก็ตกใจทำไมมาอายัดศพล่ะ

ดูสิคือทำพิธีมีการเคลื่อนย้าย
เป็นพิธีศพเรียบร้อยแล้วค่ะ

ซึ่งตอนแรกทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพงศวัสดิ์ชัยบาล
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย
เข้าไปพบพ่อกับแม่ของผู้ตายก่อน
คุณแม่ก็คือคุณแม่ตาวังมูล
กับคุณพ่อสมานวังมูล
ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่
กำลังนั่งฟังพระสวด ในงานของลูกชาย

สิ่งที่ทางรองผู้การจังหวัดเชียงราย
ไปเจรจาก็จะขออายัดศพลูกชาย
คือนายจารุชาติมาสทองเอาไปผ่าพิสูจน์ก่อน

อันนี้เป็นภาพตอนรองผู้การจังหวัดเชียงราย

คุณแม่คือคนทางขวามือที่สวมเสื้อขาว

แล้วตอนแรกก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เซ็น

ก็มีทั้งผู้ใหญ่บ้านมีญาติพี่น้อง

เพราะอย่างที่บอกคือเขากังวลไง
การจัดงานศพมันต้องใช้เงิน

ก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาสองแสนบาท
เอามาจัดงานศพแล้วก็บอกเลยนะ
บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยเหลือค่าทำศพหนึ่งแสนบาทก่อน

ซึ่ง ทีนี้ณตอนแรก
พอญาติบอกว่าญาติไม่ยินยอม
เรื่องนี้ก็เลยร้อนไปถึงพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ซึ่งท่านเป็นผู้การจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นจังหวัดในพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็บินด่วนมาที่อำเภอพานที่เชียงรายเลยค่ะ
เจรจากับทางครอบครัวของนายจารุชาติ
คุยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าตอนนี้คุยแล้วเคลียร์แล้ว

ญาติญาติยินยอมให้อายัดศพ
แต่ทางญาติญาติเขาก็ขอ
ขอบอกว่าขอให้ประกอบพิธีให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนได้ไหม
แล้วเดี๋ยวให้เอาศพไปผ่าพิสูจน์ต่อ

ก็เป็นพิธีที่จะเคลื่อนศพไปยังชาปณสถานร่องบอน
แล้วก็จากนั้นเรียกง่ายก็คือจะเผาแล้วนะครับ
แล้วก็ทางครอบครัวบอกว่างั้นขอแบบนี้
ขอประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
เคลื่อนศพไปยังชาปณสถาน
แล้วก็มีการสวดก่อน
หลังจากนั้นค่อยอายัดศพไปยังไม่เผาก็ได้
ก็เลยกลายเป็นการเจรจาที่ทั้งญาติของผู้เสียชีวิต
ก็พอจะเข้าใจแล้วว่าตำรวจมีความจำเป็นอะไร
ใช่ค่ะทีนี้พอทำตามคำตกลงของญาติญาติ
มีการประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จ
ก็ยกโลงขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาลพาน
ให้ไปส่งที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ก็เดินทางจากเชียงรายไปเชียงใหม่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมการเดินทางของเจ้าหน้าที่ที่นำศพเนี่ยนะคะ
ค่อนข้างลำบากเพราะว่าคุณผู้ชม
ถนนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ย
ก็โดนอิทธิพลของศิลากูเหมือนกัน
คือโดนน้ำป่าไหลหลากตัดขาดถนนหลายจุด
อย่างที่เรารายงานข่าวแล้วฝนเนี่ยมันตกลงมาตลอดทางค่ะ
ดังนั้นการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบาก

กว่าจะเดินทางจากเชียงราย
มาถึงที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ทีนี้พอเดินทางมาถึง
ทางทีมแพทย์ก็ต้องมีการชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่ง
มีการตรวจเพิ่มเติมเพื่อที่จะคลายข้อสงสัย
แล้วก็คลายความกระจ่างของการเสียชีวิตในครั้งนี้
ก็จะไปส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

สืบสวนขยายผลหาความเชื่อมโยงกับคู่กรณี
และเรื่องของการข้อมูลการใช้โทรศัพท์
ตลอดจนทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ตามขั้นตอนของกฎหมายแบบรอบครอบที่สุด
ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกนะว่า
ที่มาที่ไปของการอายัดศพเนี่ยทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ให้ความสำคัญกับคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคดีนี้
ดังนั้นนายกก็เลยอยากให้มีการอายัดศพ

หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดรอบครอบ
จะได้ไม่เป็นข้อกังขาไม่เป็นที่คาใจของประชาชน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าการอายัดศพนี้
ไม่ใช่การแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมนั่นเองนะคะ
เพราะว่าตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปทำการอายัดศพนะฮะ
ก็ตกออกตกใจเป็นข่าวคราวออกมาเอ๊ะคำสั่งใครคำสั่งใคร
ทำไมถึงต้องมีการอายัดศพด่วนแบบนี้

สรุปแล้วเป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะ
ใช่ค่ะทีนี้เรานำเสนอข่าว
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาตอนตีหนึ่ง
ที่ทำให้นายจารุชาติมาสทองเสียชีวิต
คู่กรณีของนายจารุชาติเนี่ยคือนายสมชายตาวิโน
นายจารุชาติเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวชนเกี่ยวกัน จากภาพกล้องวงจรปิด
แล้วนายจารุชาติเนี่ยเป็นฝ่ายเสียชีวิต
คำถามก็คือเอ๊ะสองคนนี้รู้จักกันมาก่อนไหม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะเราก็สอบถามไปยัง
พลตำรวจตรีพิเชษเจรนันตสิน

สอบปากคำคู่กรณีก็คือนายสมชายเนี่ยสองรอบ
ยังให้การไม่ตรงกันเรื่องนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็มีการเค้นสอบเลยนะ
แต่ตอนแรกเนี่ยข่าวที่นำเสนอออกมาคือทั้งสองคนเลย
ทั้งนายสมชายแล้วก็นายจารุชาติเนี่ยเมาปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ดังนั้นการที่นายสมชายจะให้ปากคำสองรอบไม่ตรงกันเนี่ย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังอยู่ในอาการเมา
แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าได้มารู้จักกับนายจรุชาติที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วทีนี้ก็มีการชวนกันไปดื่มต่อที่อื่นแถวย่านสันติธรรม
หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นตอนตีหนึ่งของวันที่สามสิบที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
แล้วก็จะมีทีมแพทย์จากภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

จะสรุปคลี่คลายคดีนี้ให้เกิดความกระจ่างกับสังคมนะคะ
ส่วนทางด้านนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคก็ระบุค่ะ
บอกว่าวันนี้เนี่ยทางกรรมธิการเอาเรื่อง
การเสียชีวิตของนายจารุชาติเข้าสู่การประชุม
จะติดตามการตรวจสอบคดี
รวมถึงการชนะสูตรพลิกศพของนายจารุชาติ
เพราะเชื่อว่าการเสียชีวิตเป็นการเสียชีวิตที่มีเงื่อนงำ
ผิดธรรมชาติแล้วก็อาจจะมีประเด็น
ของการฆ่าตัดตอนพยานเกิดขึ้นได้
ซึ่งทัศนะของนายสมชายเนี่ยนะคะ
ก็เช่นเดียวกันกับทางด้านนายวิชามหาคุณเหมือนกันค่ะ
ชานะฮะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้

นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นการทำงานของคณะกรรมการ
ในการเสาะแสวงหาข้อเท็จจริง
ซึ่งตัวนายกเองก็ไม่มีอำนาจหรือว่าจะไปก้าวล่วงใดทั้งสิ้น
ส่วนการที่มีข้อเรียกร้องออกมาบอกว่าคดีนี้สามารถที่จะรื้อคดีได้หรือไม่
นายยกรัฐมนตรีบอกว่าต้องให้คณะกรรมการศึกษารายละเอียด
ทั้งเอกสารสำนวนคดีก่อนแต่วันนี้นะครับ
ได้ทำให้ทุกอย่างอยู่ในข้อเท็จจริงและดูว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ส่วนการสั่งอายัดศพนายจารุชาติมาทองนั้น
ได้รับฟังความเห็นข้อมูลจากสื่อที่สงสัยในคดีนี้ ตัวผมเองนี่หมายถึงนายกนะจึงใช้อำนาจสั่งการเพื่อให้เกิดความชัดเจนเท่านั้นครับ ค่ะ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกนะครับว่าได้ติดตามข่าวคดีนี้มาตั้งแต่
มีประเด็นข้อสงสัยหลายเรื่องซึ่งก็ยอมรับว่าส่วนตัว
ก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกับที่หลายคนสงสัยแต่พูดออกมาไม่ได้
เพราะเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ อันนี้เป็นการทำงานของ
คณะกรรมการชุดที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธานนะฮะที่นายกแต่งตั้งเนี่ยนะครับ
ส่วนอีกคณะหนึ่งก็คือคณะกรรมการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็คณะกรรมการชุดนี้นะครับมีพลตำรวจโทจารุวัฒน์วัยสยะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฐานะรองประธานคณะกรรมการ
ซึ่งก็ได้รับมอบหมายแทนพลตำรวจเอกสัตวรรษฮิรันบุรณะ
ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นประธาน ให้ ท่านรอง
ให้ท่านรองเป็นประธานดำเนินการประชุมในวันนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับก็มีการเรียกประชุมได้เรียกเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกฎหมายและคดี
ที่รับเรื่องมาจากอายการเข้าให้ข้อมูลต่อที่ประชุม
เพื่อซักถามตั้งแต่ขั้นตอนการรับฟังความเห็นการรับความเห็นไม่รับฟังการรับความเห็นจากคดีมาจากอัยการ
การตรวจสอบข้อเท็จจริงและการประมวลผลการตรวจสอบเสนอต่อพลตำรวจโทเพิ่มพูน

คือพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่ง ไม่แย้งคดี
คุณผู้ชมเข้าใจนะฮะเป็นคนที่ลงลายมือเซ็นคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการที่จะไม่แย้งคดีที่อายการสูงสุดไม่ฟ้องแล้วนะฮะ
เรื่องนี้นะครับก็เตรียมที่จะ ให้พลตำรวจโท เพิ่มพูนเนี่ย เข้ามาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
เข้ามาชี้แจงในเร็วนี้ด้วยเพื่อจะสอบถามทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการใช้ดุลพินิจสั่งไม่แย้งอัยการ
แล้วก็คนจรดปากกาในการเซ็นคำสั่งนั้นนะครับ
อกจากนี้ยังได้ให้คณะทำงานแบ่งเป็นสองชุด
ไปตรวจสอบเรื่องผลเลือดว่าพบสารแปลกปลอมโดยชุดหนึ่งไปที่แพทยสภา
อีกชุดไปดูที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
เพื่อสอบถามแพทย์แล้วก็สอบแพทย์ในประเด็นยาปฏิชีวนะ
หลังจากสมาคมทันตแพทย์ยืนยันว่าสารแปลกปลอมที่พบในเลือดไม่ได้เกิดจากการทานยาปฏิชีวนะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคณะกรรมการ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะนำผลมาพิจารณาก่อนจะทำความเห็นเสนอต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้พิจารณาดำเนินการต่อไปฮะ
ก็เป็นขั้นเป็นตอนของแต่ละคณะกรรมการก็มีความคืบหน้าเกิดขึ้นทุกวันนะครับ